เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งที่ฮือฮาเหมือนกัน
เป็นช่างตัดผมใครที่ผมยาวแล้วอยากจะตัดผมให้หล่อเหมือนเวีย
เหมือนเวียทั้งวัน
เดี๋ยวเวียจะแนะนำให้บอกเลยว่าเวียใช้แล้วใช้ดี
อยากจะให้คนไทยที่ได้ใช้กันทั้งประเทศ ค่ะ

เวียเอาหนวดออกไปนิดหน่อยแต่ที่จะพาไปดูนี่คือช่างตัดผมที่คุณเห็นแล้วจะต้องตะลึงตะลึงตะลึง
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเจอช่างตัดผมแบบนี้แหละครับ
โหผมเขียวขนาดนี้ไม่บอกนึกว่าโจ๊ก

นี่ทำสีเขียวหล่นใส่หัวเหรอครับ

ไม่ธรรมดาอย่างที่บอกเห็นแล้วต้องตะลึง

มายื้อถือกันไกลตัดพงตัดผม

เฮ้ยบอกเลยนะว่าไม่ได้ตัดเล่น

ช่างป๊อก ป๊อก ป๊อกเฉยๆอะ

ก็ต้องสนุกสนานดีดเด้ง พี่ป๊อกพี่ป๊อก

โจ๊กเกอร์หรือว่าคุณพี่ทองสุกพันจันทร์
เจ้าของร้านปีศาจบาร์เบอร์

แกขนลูกศิษย์ลูกหาแกมา
ที่เป็นช่างตัดผมจากตัวเมืองกำแพง
ชรและวิทยาลัยสารพัดช่างมากกว่าสิบชีวิตเลยนะ

มาช่วยกันตัดผมฟรี ฟรี ฟรี ฟรี ฟรี
ฟรีให้กับทุกคนที่มาขอรับบริการครับคุณผู้ชมครับ
ทำไมพี่ทำอย่างนี้ก็ไปถามพี่ทองสุกหรือว่าช่างป๊อกเนี่ย
แกบอกว่าที่ทำนะครับเพื่อจะมาคืนความสุขให้กับนักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวในงานประเพณีศาสตร์ไทยกล้วยไข่
ของดีเมืองกำแพงที่จังหวัดกำแพงเพชรไง ของดีของเขานี่กล้วยไข่ไง แล้วก็มีกล้วยฉาบด้วยอร่อยนะจะบอกให้
แล้วเขาบอกเลยนะครับว่าใครที่มีจิตศรัทธานะ ที่มาให้พี่เขาตัดผมเนี่ย
คือเขาตัดฟรีอยู่แล้วแต่ถ้ามีจิตศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญ
เขาจะมีกล่องรับบริจาคเอาไว้ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่รับบริจาคมา ค่ะ
จะไปมอบให้กับเด็กพี่ป๊อก เฮ้ยพี่ป๊อก ดูแลเด็กยังไง พี่ป๊อกเลี้ยงเด็กไว้เหรอคะ
เด็กนักเรียนที่ยากไร้ในถิ่นธุรกันดาร เออนี่แหละนี่แหละแบบนี้แหละครับ อ๋อ
ส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นเพียงแค่บางส่วนในงานนี้เท่านั้นนะ
ยังมีอีกหลายอย่างในงานที่คุณผู้ชมไปเที่ยวกันได้
ในงานของดีเมืองกำแพงก็คือจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วก็พี่ป๊อกเนี่ยเขาก็จะให้บริการอยู่อย่างนี้กับเหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของเขา
เข้าไปนะคุณผมบอกเลยคุณจะได้ยินเสียงเพลง

ก็มันเต้นไงคือมันจะคึกคักคึกคักแบบเต้นดึงเปิดเพลงแดน
ก็ทำให้ช่างป๊อกโจ๊กเกอร์ของเราคนนี้อยู่นิ่งไม่ได้

เบา พูดดังได้ไง ตำรวจวิ่งมา

โอ้ยลีลาไม่ธรรมดา
คือดูดูเดี๋ยวผมอยากให้ดูตอนดูตอนที่คุณลุงคนนี้เขานั่งให้ตัดนะ เดี๋ยวดูดูตา หวาดเสียวเหมือนกันนะ

มีเหล่มองอะ มองบน

ช่างป๊อก ไอ้ตรงนั้นเอาไว้นะ

หูเนี่ยเอาหูไว้ให้ช่างป๊อก

ช่างป๊อกเขามีความชำนาญคุณดูสิเห็นไหม

ดูบรรยากาศแบบนี้แล้วให้ดูคนดีช่างป๊อกโจ๊กเกอร์คนนี้
ถ้ายังไม่ตัดผมไม่เต้นอะไรก็จะเป็นช่างป๊อกโจ๊กเกอร์ธรรมดา ธรรมดาอ่า
แต่ถ้ามีเพลงปุ๊บจะกลายเป็นช่างป๊อกเด้งทันที